พี่เล็กไอศูนย์นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายละครนะครับ

นะ
ก็มากันได้นะครับนะ

ตอนนี้ผมกับพี่เล็กนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับจะจัดส่งไปที่ต่างประเทศนะครับ
นะฮะโดย สายการบินนะครับนะฮะโดยสายการบินเลยนะครับ นะฮะ

แมสธรรมดารับไม่อั้นเลยนะครับนะฮะ นะครับ ยิ่งใครมีโรงงานนะครับ
ใครมีโรงงานนะครับนะฮะมาติดต่อครับด่วนนะครับนะฮะ
เราพร้อมที่จะโอนตังนะครับ นะฮะนะครับ เราพร้อมเลยนะครับ
ที่จะโอนตังค์นะครับ นะครับ ได้อยู่

พี่เล็กเดี๋ยวช่วยพูดเรื่องของหน้ากากหน่อยว่าเราอย่าไปขัดอย่าที่ผู้จะส่งเนี่ย
อย่าไปขายแพงนะเพราะว่าเราเราต้องไปส่งจีนเขาแล้วหลายประเทศเลย
คือก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับถ้าใครมีของนะครับ
เพราะว่าคนเดือดร้อนเยอะครับอยากให้เขารู้สึกตัวเองปลอดภัยนะครับ
ก็อย่าคิดราคาแรงสักจนเกินไป ครับครับ เอ็น เก้าห้าอ่า
ครับพี่แล้วก็มีแล้วก็ชุดในชุดเกาะไอ้ชุดป้องกันนะครับ
อย่าลืมนะครับนะฮะใครมีนะครับนะฮะ
ที่ไปขายในราคาปลีกกันแบบว่าราคาแพงๆเราไม่รับซื้อนะครับ
เรารับซื้อในราคาที่ว่า มันรับกันได้จริงๆนะครับนะฮะ
ก็ขอเป็นชุด เอามาเลยครับจำนวนเท่าไหร่รับไม่อั้นนะครับ
นะฮะรับไม่อั้นเลยนะครับ นะฮะ
อย่าลืมนะครับนะฮะผมต้องการหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า สาม เอ็ม นะครับ
รุ่น เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ นะ
ดูใน เฟซบุ๊ก ผมได้นะครับนะแล้วใครมี ราคาที่มันไม่แรงครับ
เอามาด่วนนะครับเสนอราคามาด่วนเลยนะครับนะฮะ บอกเขามีไง

ครับผม เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยค่ะพี่
สรุปแล้วพี่ไปผัวพันยังไงคะอยู่กองละครดี
ใช่คือเล่าให้ฟังสั้นเลยคือวันนั้นเนี่ย ผมเพิ่งย้อนไปดูคิวถ่ายเนี่ย
วันที่คลิปที่เราเห็นเนี่ยมันประมาณเป็นช่วงประมาณ ต้นเดือนกุมภานะครับ
ช่วงน่าจะอาทิตย์ที่ระหว่างอาทิตย์ที่หนึ่งอาทิตย์ที่สอง
ผมกำลังยืนรอเข้าฉากอยู่แล้วก็พี่ผู้ชายคนนี้เขามาที่กอง
มาด้วยมาหาใครหรือมาธุระอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจ
ตามต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในป่าเนี่ยส่วนมากก็จะมีคนรู้จักของ
ของคนรู้จักที่อยู่บนพื้นที่ที่รู้จักใครบางคนในกองถ่าย
เขาก็จะออกมาหาเพื่อนมาเยี่ยมคนที่กองถ่ายหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
วันนั้นเนี่ยก็พี่คนนี้เขามาที่กอง
แล้วเขาก็ เขาก็มาเหมือนเหมือนไลฟ์
แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนมีคนชื่อบอกว่าเออเนี่ยทักทายคนชาวพัทยาหน่อย
เราก็ไม่อยากเสียมารยาทก็สวัสดีครับชาวพัทยาก็แค่นั้น
แต่ถ้าดูในคลิปจริงเนี่ยจะเห็นว่าเรายืนอยู่เฉยเขาเดินมาหาเรา
พอเขาได้พอเราพูดกับที่กล้องปุ๊บเนี่ยเขาก็เดินออกมาแล้วเขาก็เดินไปคุยกันตรงอื่น
ซึ่งถ้าผมตีความโดยที่ไม่ได้เข้าข้างตัวเองเนี่ย
เราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเขาแต่ว่าเออเหมือนเราอาจจะ

ใช่เป็นคนที่คนอื่นเขารู้จักเขาก็เลยเหมือนว่า
ให้เราทักทายแฟนของเขาหรือคนที่กำลังดูอยู่เท่านั้นเอง
ก็คือพี่พีชยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการกักตุลเลย
แต่ว่าก็ต้องพยายามคือจริงแล้วตอนนี้ผมจะบอกว่า
ครอบครัวเราเป็นฝ่ายถูกกระทำมากกว่าในเรื่องของภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นกับตัว
ซึ่งปัจจุบันครอบครัวไม่ต้องไม่ใช่แค่ครอบครัวผมครอบทุกครอบครัวคนไทยทุกคนเนี่ย
ไม่มีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตเลยนะฮะทุกคนอยู่ในอัตราสุ่มเสี่ยงหมดทุกคน
แล้วก็ผมบอกทุกคนที่ผมเจอว่าตอนนี้เรื่องของบุญของกรรมของโชคชะตาแล้วว่า
มันจะมาเกิดขึ้นกับใคร ค่ะเห็นบอกว่าจะต้องไปแจ้งความด้วย
ถ้าผมสะดวกก็จะลงอ่อนนุชเนี่ยแหละครับเพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน
ก็ต้องบอกเขาเลยว่าคนนี้ชื่อนี้ ใช้มีได้ถ่ายคลิปว่าเขาได้กักตุล
หน้ากากอนามัยแบบนี้เพื่อที่จะไปขาย
แต่ในคลิปเนี่ยปรากฏว่ามีภาพของเรา

ซึ่งจะขอยืนยันว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดเลย
เกี่ยวกับธุรกิจหรือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่
แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะปรึกษาทนายว่า
มีอะไรที่เราสามารถ เรียกร้องค่าเสียหาย

หรือว่าเขาจะต้องทำอะไรที่มันสร้างความเข้าใจถูกให้กับประชาชน
มุมมองอีกลักษณะหนึ่งที่มันอาจจะไม่ถูกต้องหรือเปล่า
ก็อันนี้พี่เล็กก็ขอให้พี่เล็กโชคดีนะผมไม่รู้ว่าพี่เล็กเป็นยังไงหรือว่าพี่เล็ก จะคุยยังไงกับใครหรืออะไรผมพูดแทนไม่ได้จริงๆแต่ว่าถ้าถ้าพี่เล็กโอเคแล้วก็ ปลอดภัยก็ต้องมาแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อประชาชนเพราะว่า พี่คนที่เขาอยู่ในคลิปแล้วประกาศประกาศว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนรับซื้อผ้าหน้ากาก

ที่มาลีนนท์ด่วนเลยเออผมก็แบบโอเคงั้นมาได้ ก็ช่วยชี้แจงไปตรงนี้ว่าพี่ธงเจือไม่เกี่ยวแต่ใดๆนะคะ ครับผมไม่เกี่ยวข้องครับ